ไปดูเรื่องของการออกกำลังกายให้มีซิกแพคให้มีกล้ามเนื้อที่สวยงาม แต่เรื่องนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับ

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กัน
บางคนก็บอกว่าก็พระออกกำลังกายจะเป็นอะไรไปล่ะ
แต่บางคนก็บอกว่ามันเหมาะสมเหรอ เราไปถามพระราชธรรมนิเทศ
หรือว่าพระยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วครับนะครับ
ท่านบอกว่า พระ แบบนี้ สวนทางกับพระพุทธเจ้า
ก็งดงามไม่มีใครตำหนิติเตียนแต่เพาะกายแล้วมาอวดกันแบบนี้
ขาดสมณสัญญาครับ
สรุปคำเดียวว่าท่านขาดวิจารณญาณ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ควรเพาะกายหรือควรเพาะธรรม
สลัดแขนสลัดขาก็พอแล้ว แต่ไอ้เต้นโยกย้ายแล้วก็ถอดจีวร
ถอดอังสะออกเนี่ย กำลังจะถอดสมณสัญญาออกจากชีวิตสมณะ
แหมนี่แหละค่ะก็เป็นที่มาของเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ